คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะพาไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดสาแก้วค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องล้อมจับหมีควายป่า
เป็นหมีควายป่าแม่ลูกอ่อนสามตัวเข้ามาในเขตหมู่บ้าน
ประชาชนชาวบ้านก็แตกตื่นตกใจค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องรีบดำเนินการก่อนที่จะนำไปพักฟื้น
เพื่อรอปล่อยเข้าสู่ป่าต่อไปนะคะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติปางศรีดาจังหวัดสระแก้วกว่า สามสิบ คนค่ะ
ก็ล้อมอยู่บริเวณพุ่มไม้ที่หมีควายหลบอยู่กลางหมู่บ้าน
แล้วก็จดจดจ้องจ้องเอ๊ะอยู่ตรงไหนเนาะ ใช่ค่ะ แล้วก็ตรงจุดนี้เนี่ยนะคะ
อยู่ใกล้กับสถานีอนามัยบ้านท่ากระบากที่ตำบลท่าแยกอำเภอเมืองสะแก้วค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องยิงยาสลบจนหมีสลบลงแล้วก็นำตัวออกมาค่ะ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะก็พบว่าเป็นหมีควายเพศเมียอายุมากกว่า สิบ ปีแล้ว
เป็นแม่หมีพร้อมนำไปพักฟื้นที่สถานเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าช่องกล่ำบนรอปล่อยกลับคืนสู่ป่าต่อไปนะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่อีกชุดก็ไปติดตามลูกหมีอีกสองตัวที่พลัดหลงกันค่ะ
กำลังจะถามว่าแล้วลูกหมีเขาอยู่ไหนนี่
คือพอลูกหมีเขาพัดหลงเนี่ยนะคะเขาก็

ใช่จะได้รู้แหล่งปล่อยแม่หมีให้ได้กลับไปพบกันกับลูกหมีควายอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าชาวบ้านที่พบก็ยืนยันนะบอกว่าเห็นลูกหมีควายสีดำสองตัว
สูงประมาณสามสิบเซนติเมตรอยู่แนวชายเขาใกล้กัน
ซึ่งนายประวัติศาสตร์จันเทพหัวหน้าอุทยานแห่งชาติปางศรีดาก็บอกว่า
หมีควายเนี่ยออกจากป่าไปหาอาหารค่ะ แล้วก็เข้าไปในหมู่บ้าน พลัดหลงกับลูกหมี
สาเหตุก็เพราะว่าเหมือนเดิมล่ะค่ะเหมือนกับช้างที่หลุดมาในหมู่บ้าน
ก็คือป่าแห้งแรงไม่มีอาหารแล้วก็ถูกคนเข้าไปลักลอบ
ตัดไม้พยุงบนเขารบกวนการล่าสัตว์ ก็บอกกับชาวบ้านนะคะ บอกว่า
ถ้าพบสัตว์ป่าแบบนี้ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
อย่าไปทำร้ายอย่าไปไล่หรืออย่าทำอะไรเลย
คือกลัวว่าจะเกิดอันตรายไงคะ ใช่สำหรับหมีป่าในเขตอุทยานแห่งชาติปางสีดา แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนแหละ
ก็คาดว่าอาศัยอยู่มากกว่าร้อยตัว ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งสร้าง
แหล่งน้ำฝ่ายน้ำอาหารบนเขา
เพื่อให้มีแหล่งอาหารเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
ภารกิจของเจ้าหน้าที่ยังไม่เสร็จนะ

พาแม่ไปเจอลูกอีกนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ต้องดูว่าลูกหลงอยู่ตรงไหน นะครับ ค่ะ